บางพลีจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการแตกตื่นตกใจกันนะ
เกิดอะไรขึ้นเพราะมีเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นมา
อยู่แถวจุดโรงงานมิงตี้ที่เกิดโศกนาฏกรรม
แล้วไฟไหม้ข้ามคืนเลยชาวบ้านกลัว
กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าสุดท้าย

ลุกไหม้ป่าย่าแต่ว่าเปลวเพลิงเนี่ย

โอ้ย น่ากลัว ตายทั้งเป็นได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย

ขนลุกอะ

เตรียมน้ำเสยงหยางให้พร้อม

กับบ้านเรือนที่อยู่โดยรอบ

ใกล้กันจนหวั่นว่าจะลุกลามเข้ามายังบ้านคุณหรือเปล่า

จะเก็บของดีไหมหรืออาจจะยังไง
เลยอะ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ริมรั้ว
เนี่ยนะ น่ากลัวน่ากลัว ค่ะ โอ้เนี่ยเปลว
ไฟพุ่งสูงจะดูน่ากลัวจริงคุณผู้ชมโชคดีจริงเหมือนกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาไปเร็ว
ถึงจุดเกิดเหตุเร็วแล้วก็สกัดเพลิงควบคุมได้สำเร็จทัน
ทันเวลาก่อนที่จะลุกลามไปไหม้ไปติดบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงๆอะค่ะ อยู่ในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด
ใกล้เหลือเกินใกล้กับโรงงานมิงตี้ที่เคยเกิดไฟไหม้เมื่อปีก่อน
ค่ะโอ้คนยังจำภาพติดตาอยู่เลยตอนนั้นนะคะ
ย้อนกลับไปเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยถึงกับต้องมีการอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่เลย
แล้วเนี่ยดันดันมาเกิดไฟไหม้ใกล้ๆกันอีกอะค่ะ ใกล้ๆกับโรงงานหมิงตี้อีก
ชาวบ้านก็เลยหวาดกลัวไงกลัวจะเป็นเหตุไฟไหม้ในโรงงานซ้ำอีกรอบนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีเหตุบานปลายอะไรเจ้าหน้าที่ก็สกัดเพลิงได้ทันเวลาค่ะ
เป็นเราเราก็กลัวเหมือนกันเนอะ ไฟมันสูงและน่ากลัว ใช่ค่ะ